ช่วงโควิดระบาดใครจะออกไปไหนมาไหนคิดหนักเลยนะ
ดูรอบตัวเองล้างมือพอไหมใส่หน้ากากอนามัยเอ๊ะพอหรือยัง
โดยเฉพาะไปตลาดคนเยอะนะคะคุณพ่อรายนี้บอกว่า
หน้ากากอย่างเดียวอาจจะไม่พอไปดูวิธีการป้องกันตัวค่ะ
โอ้ไปเอารถลงดาวไปลาดเอาเม็ดไปแล้วไหม ใส่ไปเลย แล้วก็ไปเอารถลุงตา เนี่ยเอามาเลย เออเต้น โปนอะไรอันกลุ่มตุ้งซ้ายเราไปลาดในบัตรสี่คนบอกกลุ่ม
รุ่งสายนี่แม่ไปกับโผแล้วกันนั่น โอ้พร้อมแล้วนี่ไป ไม่เอาไม่ไปบัญชีกุล เนี่ยแหละใต้จ้องใจ
เร็วนี่กันโควิดไม่ได้เลยแต่แต่แมสไม่พอ
ใจนี่พ่อนี่ไม่ไปกับโบแล้วกันนั่น
ดิฉันต้องเอ็นดูใครก่อนคุณพ่อมันอันตราย
คุณพ่อบอกว่านี่ใส่หน้ากากอนามัยแล้ว
เพราะว่าชวนกันชวนกับลูกสาวจะไปตลาด
ลูกสาวถามว่าพร้อมไหมไหนล่ะอุปกรณ์กันเนี่ย
เอาหน้ากากอนามัยขึ้นมาสวมใส่นะคะหลังจากนั้นหายไปหลังบ้าน
ถอยรถจักรยานยนต์ออกมาจะออกมารับลูกสาว
แต่ขาออกมาค่ะมีอุปกรณ์เพิ่มเติมออกมาด้วยนะคะ
สังเกตที่ศีรษะค่ะถุงพลาสติก

เหมือนที่ลูกสาวบอกเลยลูกสาวพูดเหมือนคุณเลย
มันอันตรายพ่อนอกจากอันตรายแล้วหนูอายคน
หนูไม่กล้าไปกับพ่อหนูไม่ไปกับพ่อแล้วนะหนูอายคนนะคะ
เอาก็เป็นคลิปน่ารักเอามาฝากกันนะคะ
แต่ย้ำว่ามันก็อันตรายจริงนะคะแบบนี้ค่ะ
ใช่ค่ะคืออย่าถึงขั้นเอาถุงพลาสติกครอบนะ

คือสวมหน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยเอาถ้าเอาแบบว่าหนักจริงใส่ถุงมือก็ยัง